ค่ะคุณคะไปต่อกันที่อีกหนึ่งข่าว
ข่าวนี้ค่ะชวนให้งงชวนให้สงสัย
บอกเลยนะคะว่าความสัมพันธ์ของคู่นี้
อาเล็กธีรเดชแล้วก็คุณเต้ยจรินพร
หลังจากที่มีภาพออกมานะคะว่าไปทำบุญร่วมกันที่หัวหิน
รวมถึงแฮชแท็กต่าง
รูปสถานที่ต่างว่าเออเอ๊ะจะเหมือน
เดี๋ยวบางคนบอกว่าอ้าวยังไม่เลิกกันเหรออันนั้นคนเก่านะคนเก่าอเล็กซ์
อกยอมรับแบบแมนๆเลยค่ะว่า มีความรู้สึกที่ดีให้ฝ่ายหญิงจริง แล้วก็ขอเรียกว่าตอนนี้กำลัง
ทำความรู้จักกันมากขึ้น โดยผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็รับทราบ
จะวอนให้ทุกคนเปิดใจยอมรับ เพราะว่าเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีผลกระทบที่ไม่ดีกับ
คนอื่นแน่นอนค่ะ ก็คุยคุยกันอยู่ครับผมผมก็ ผมก็มีความรู้สึกดีๆให้ครับคือจริงๆแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนครับผม
แต่ว่าเราอย่าไปลงลึกถึงตรงนั้นเลยนะฮะ
ก็เรียกว่าเป็นกรยานมิตรที่ดีต่อกันครับผม

ตั้งใจที่จะทำความรู้จักให้มากขึ้นครับ
แล้วเต้ยเขาดูเหมือนเปิดใจให้เราไหมคะ

เราเราคุยกันเราก็อยากจะทำแต่เรื่องดี

เราคุยกับใครเราต้องไปเป่าประกาศให้ใครรู้
ผมไม่ได้ทำอะไรที่เดือดร้อนใคร

ดิฉันอ่านบทสัมภาษณ์เต็มหลายคนถาม
แล้วอเล็กซ์ว่ายังไงบ้างนะคะ

ซึ่งความสัมพันธ์แบบนี้หนุ่มอาเล็กเองบอกว่ามันอธิบายได้ยากจริง
แต่ว่าอย่าไปลงลึกถึงรายละเอียดเลยว่ายังไงตอนไหนนะคะ
อเล็กซ์ค่ะคุณเขาบอกว่ารู้เรื่องนี้เป็นคนแรกเลยนะคะ

ถูกต้องรู้เรื่องนี้เป็นคนแรกเลยค่ะคุณ
ชื่อก็ใกล้เคียงกันด้วยนะคะแต่ว่าฝรั่งกับตีเนาะ